พาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามที่บริเวณภูเรือกันค่ะ

นี่สมกับเป็นเมืองแห่งทะเลภูเขา

เขาบอกว่าที่นี่เป็นเหมือนฟูจิเมืองไทย

สัมผัสเย็นอากาศเย็นกันได้แล้วช่วงนี้
ตอนนี้ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยเนี่ย
เทศกาลท่องเที่ยวหน้าหนาวแบบเต็มรูปแบบแล้วคุณผู้ชม
พร้อมกับให้บริการนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นชมธรรมชาติ
แล้วก็สัมผัสกับความสูงแล้วก็หมอกอากาศเย็นแบบสิบหกองศา
คุณดูสิคนเยอะขนาดไหนดูเอาเองก็แล้วกันนะคะ
ซึ่งภูเรือเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตเลยที่มีความสวยงามตามธรรมชาติแล้วก็มีความสูง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็ยังมี
เขาที่สำคัญก็คือยอดเขาภูสันมีความสูง หนึ่งพันสามสิบห้า เมตร และยอดภูกุมีความสูง หนึ่งพัน เมตร
สามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามแบบรอบด้านเลยคุณ สวยมาก โอ้
ภาพนี้จะบอกจริงเห็นไปยังแม่น้ำเห็นแม่น้ำเหือง
แม่น้ำโขงนะคะซึ่งเป็นแม่น้ำที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับลาว
บนยอดภูเรือด้วยโดยนักท่องเที่ยวเขาจะมากันในช่วงฤดูหนาวแบบนี้
ที่สำคัญคือคุณผู้ชมสามารถขับรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์
ขึ้นสู่ยอดภูเรือได้เองด้วยหรือว่าใครไม่ได้เอารถยนต์ส่วนตัวไป
อุทยานเขาก็เปิดบริการรถยนต์ขึ้นตลอดเส้นทางเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยใช้บริการเพราะว่า
จริงแล้วทางขึ้นเขาขึ้นภูเนี่ยนะมันเป็นทางชันแล้วคดโค้งคับแคบค่ะ
ต้องใช้บริการหรือว่าต้องใช้คนขับที่มีความชำนาญในเส้นทางพอสมควร
และที่สำคัญต้องรักษากฎระเบียบของอุทยานด้วยนะคะ
ใครอยากจะมาสัมผัสอากาศดีเย็นธรรมชาติสวยหมอกหนาแบบนี้
มากันได้เลยที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย
เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู
ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงในความสะอาด นี่เห็นไหมบอก
แล้วว่ามั่นคงในความสะอาดต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็เคารพกฎกติกาด้วย
ธรรมชาติจะได้สวยงามอยู่คู่กับเราแบบนี้ไป